คือเรียนตามตรงนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเป็นคนตัดสิน นะครับ อืม
พรรคเพื่อไทยเป็นคนก่อให้เกิดปัญหานี้นะครับ
อันนี้ผมผมพูดตรงนะนะครับแล้วก็ต้องยืนยันตรง